ทางฟิลิปปินส์ยกที่สองนะครับ ก็เป็นไฟล์ที่ทำให้ริกานั้นแพ้เป็นครั้งแรกนะครับ
แต่ว่าก็หวังจะกลับมาให้ได้นะครับในครั้งนี้เธอก็อยากแสดงให้ทุกคนเห็นนะครับ
เธอจริงจังกับกีฬานี้ครับ ส่วนเดชดำรงสออนุสิริโชคนะครับ
เดชดำรงก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดี
ในการมาสู้ที่ไทยนะครับแพ้สองครั้งก่อนหน้านี้เสียแชมป์ในการมาที่ไทยครั้งแรก
มาซิโอนะครับที่เราเห็นในภาพนะครับอีกหนึ่งไฟที่ไทยเหมือนกันดังนั้นกลับมาครั้งนี้ภาคสามเดชรงค์ต้องการชัยชนะครั้งแรกในบ้านให้ได้นะครับ ส่วนคู่รองครับ นี่เป็นไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เพราะว่าสิทธิ์ในการชิงแชมป์โลกอยู่ที่คำตอบของครูตองนะครับว่าจะชนะหรือว่าจะแพ้นะครับถ้าชนะได้ชิงแชมป์โลกในไฟต์หน้าทันทีครับ
คู่ตองฉายาวันชินนะครับก็ดีกรียูโรสายดำฝึกกังฟูจีนนะครับฝึกมวยไทยฝึกศิลปะการต่อสู้ทุกแขนงนะครับเพื่อมารวมเป็น Mixed Martial Arts นะครับ
นะครับอันตรายมากมากแล้วก็เป็นมวยปล้ำด้วยส่วนคู่เอกครับ
เน้นย้ำกันหน่อยนะครับโยชิตากะไนโตของญี่ปุ่นนะครับ
เจอกับอเล็กซิลวาผู้ท้าชิงชาวบราซิลเก่งเล็กด้วยกันทั้งคู่ครับ
เก่งการปล้ำนะครับก็น่าติดตามมากสำหรับคู่นี้
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครชนะนะครับต้องดูว่าเดชดำรงผลงานเป็นยังไง
อาจจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกสำหรับเดชดำรงกับสองคนนี้แหละครับ
ชนะคู่นี้วันนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มเนี่ย
ไปชมกันได้เลยนะครับศึกสังเวียนเดือดวันแชมป์เป็นชิป
ส่วนใครที่ไปไม่ได้ครับก็เปิดหน้าจอรอชมนะครับ
สามทุ่มเป็นต้นไปคุณจะได้ดูนักสู้ไทยนะครับ
เป็นการแข่งขันในคู่เอกทั้งหมดนะครับไล่ไปตามโปรแกรมสดทางหน้าจอ